ราม่ายุคของแพงคุณผู้ชมอันนี้ไม่รู้เกี่ยวกับของแพงหรือเปล่า
แต่กะเพราหมูชิ้นแต่ได้มาสองชิ้นแบบนี้
เอาไปดูด้วยตาตนเองครับว่าเป็นยังไง
มึง กูไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
เมื่อกูหิวข้าวแล้วกูสั่งจากแอปสีเขียว
กูคิดว่ากูเลือกร้านที่ดีที่สุดและใกล้ที่สุดสำหรับกูแล้วณตอนนี้
แล้วคือกูก็คิดว่ากูเลือกเมนูที่ดีที่สุดแล้วนั่นคือกะเพราหมูชิ้นมึง
พอของมาถึงแค่นั้นแหละกูหิวกูเปิดกูแกะ

โอ้โห จะอิ่มแย่เลยนะฮะ

บาทกะเพราหมูสองชิ้นจริง
ชิ้นแล้วน่าจะกินได้ประมาณสัก๓คำ
คือหมูชิ้น เขาก็เป็น หมูแผ่ หมู แผ่แบบ ชิ้นพอ ประมาณนะแล้วคือกูก็คิดว่ากูเลือกเมนูที่ดีที่สุดแล้ว นั่นคือผัดไทย
ชิ้นใหญ่ถ้าเป็นขนาดถือว่าชิ้นใหญ่

คุณผู้ชมมาบอกหน่อยว่าถ้าสั่งมาปุ๊บได้มาแบบนี้
ห่อแกะห่อมาเจอสองชิ้นแบบนี้ แพงไปไหมห้าสิบบาทครับ
บางคนบอกเฮ้ยไอ้ร้านนี้มันดีนะก็สั่งหมูชิ้นนี้ให้มาตั้ง
หรือมองในแง่ดีร้านเขาคุมแคลให้

ก็น้อยนะน่ะเอาจริง

ตกชิ้นละเท่าไหร่อะ ยี่สิบห้าบาท

หมูอะช่วงนี้หมูแพง ใบกะเพราอีก